แต่ตอนนี้เราขอประกาศว่าน่าจะแพงที่สุดในรอบแปดปี ค่ะ
น้ำมันที่เราเจอกันอยู่ตรงนี้นะครับ
เราบอกเลยว่าเราดูการขึ้นของน้ำมันเนี่ยมันขึ้นสองวันติดเลย
น้ำมันเนี่ยปรับเพิ่มอีกแปดสิบสตางค์
เพราะฉะนั้นเบนซินเอาเบนซินก่อนเนอะ
พุ่งไปแล้วสี่สิบเก้าจุดสองหกบาทครับใช่สองลิตรร้อยอะเอ้ย
เราขอไปดูที่ขอนแก่นขอนแก่นปรากฏว่าวันนี้ผักหลายชนิด
เริ่มปรับราคาจำหน่ายมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับ
โดยเฉพาะพริกแดงจินดาถั่วฝักยาวแตงกวาผักชีเนี่ย
หลังจากที่รัฐบาลประกาศลอยตัวน้ำมันดีเซลอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้ว
คุณสุพรรณีภูศรีน้ำเนี่ยนะขายผักมาตั้งนานแล้วบอกผักเนี่ยมีการปรับขึ้นราคาคือ
พริกแดงจินดาถั่วฝักยาวแตงกวาผักชีเนี่ยก่อนหน้านี้ราคาผักชีอยู่ที่ราคาผักชีนะ
ตอนนี้ผักชีขึ้นไปกิโลกรัมละสี่สิบบาทสี่สิบเลย
ตอนนี้ปรับขึ้นเป็นไอ้นั่นสี่สิบตอนนี้ผักชีเป็นกิโลกรัมละร้อยฮะ
ตัวแล้วทำอาหารไทยต้องมีสามเกลอน่ะ แตงกวาที่เมื่อก่อนเรา
ไว้จัดจานอะนะ เมื่อก่อนถุงละร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบบาทเนี่ย ค่ะ
มันตกสิบกิโล นึกออกป่ะสิบกิโลคิดถึงแตงกวาเวลาเราไป ค่ะ
ตลาดออกไหม วันนี้จากร้อยยี่สิบขึ้นเป็นสองร้อยห้าสิบฮะ ซื้อเป็นถุงใหญ่ใหญ่
เท่าตัวเหมือนกัน อ๋อ เกินเท่า พริกแดงจินดาเมื่อก่อนเนี่ยพริกแดงจินดาเนี่ย
อันนี้ที่ขอนแก่นนะน้องไม่ใช่ที่กรุงเทพนะพริกแดงจินดาเนี่ยเมื่อก่อนกิโลกรัมละห้าสิบบาท
ค่ะณตอนนี้ขอขึ้นเป็นกิโลกรัมละแปดสิบบาท ถั่วฝักยาวแทบจะเป็นอาหารหลักของทุกบ้าน
ส้มตำมันต้องมีนะ หรือแม้กระทั่งเอาถั่วฝักยาวมาผักหมูหมูหมูกรอบทุกวันนี้แพงเหลือเกิน
เอากินหมูธรรมดาคือเมื่อก่อนเนี่ยใส่ถั่วฝักยาวเพราะมันถูก มันก็เลยทำให้อาหารดูมีปริมาณเพิ่มขึ้นไง ฮะ
แต่ตอนนี้ ถั่วฝักยาวกิโลกรัมละหกสิบบาท คุณคิดดูแล้วกันทั้งหมดเนี่ยมันปรับขึ้นจากราคานั้น นะ
เริ่มตั้งแต่ช่วงต้นเดือนครับเพราะว่าหนึ่งต้องยอมรับอย่างหนึ่งฤดูแรง แต่ปีนี้ไม่ แรงนะ ค่ะ ไม่ แล้ง อืม
ปีนี้ไม่แรง แต่ ปีนี้ไม่แรงเพราะมันเป็นเอลนิโย เขาบอกว่าไอ้ช่วงฤดูแล้งเนี่ย ไม่แรงนาน ค่ะ
มันปลูกยากอยู่แล้วทำให้ราคาเนี่ยเริ่มขยับตัวอีกปัจจัยหนึ่งคือการปรับตัวของน้ำมันดีเซล
เนื่องจากรถขนส่งผักอะอันนั้นแหละคือการปรับตัวที่มันทำให้แพงขึ้นอยู่สูงสุด
วันนี้พ่อค้าแม่ค้าทุกคนบอกกราบรัฐบาลแล้วขอให้ควบคุมราคาน้ำมันให้ได้นะครับ
เช่นนั้นทุกอย่างจะมาตกกับประชาชนหมดเลยจะต้องซื้อของในราคาแพงเกือบทุกอย่าง
แต่ตอนนี้เป็นกันทั่วโลกจริงจริงค่ะขนาดเดียวกันพ่อแม่ผู้ปกครองในพื้นที่จังหวัดบุรีรำฮะ
ตอนนี้มันใกล้เทศกาลเปิดเทอม ชุดนักเรียน หนังสือเรียน รองเท้าถุง
เรายังเป็นหนังสือเรียนทุกวันนี้เด็กมันเล่นมันไม่เอาหนังสืออะ
เล็ตกันแล้ว ปรากฏว่าวันนี้ ทุกคนก็บอกว่าเอาละ ต้องมีด้วยแหละ
ปีนี้ชุดนักเรียนซบเศร้าเพราะขออนุญาตรีไซเคิลก่อนแล้วกัน
ก็นำชุดนักเรียนเก่าของบุตรหลานหรือได้รับการบริจาคต่อเนี่ย
ไปซ่อมปะเย็บย่อขยายแก้ทรงตามร้านตัดเย็บบนทางเท้า
เทศบาลบุรีรำตอนนี้นะฮะก็คือเนี่ยดูดิ
น้อง กลายเป็นว่าร้านซ่อมเสื้อ ตอนนี้คึกคักฮะ รอเลยล่ะ
เพราะไม่มีการซื้อใหม่แต่ซ่อมเอาไปซ่อมเอาดีกว่า

แต่ก็ยังดีมันก็กระจายรายได้นะฮะ
จากบางครอบครัวบอกจริงไม่มีปัญญาซื้อใหม่จริง
รายได้ไม่พอจริงไม่พอรายได้จะกินยังไม่มีเลย
เพราะฉะนั้นไอ้ชุดนักเรียนจะซื้อให้ลูกเนี่ยอย่าหวังเลย
แล้วก็จริงแล้วเนี่ยตอนนี้ขอมีเงินกินให้ครบสามมื้อก่อน
เพราะชุดนักเรียนเนี่ยมันแพงเหลือเกินไม่มีไม่มีเงินที่จะซื้อ
แต่หากชุดนักเรียนนำมาเก่ามาซ่อมจะเสียค่าตัดเย็บเนี่ย
มันตกตัวละสามสิบถึงแปดสิบบาทนั่นไงมันก็ยังโอเค
เพราะถ้าลูกหลายคนไงถ้าบ้านนี้มีลูกสักสามคนอย่างเงี้ย
มันก็เนอะ แต่เด็กมันโตเร็วเนอะ จ้ะ

ใช่ค่ะ ในที่สุดก็เจอกันจริง

นี่เข้าไปดูในทวิตเตอร์พี่เบาเท่าบอกว่าอยากมีปีกแล้วตอนนี้
อยากบินได้ไม่ต้องพึ่งแล้วรถยนต์ขอบินไปเลยได้ไหม

ค่าไฟมาหรือยังก่อน ค่าไฟมาหรือยังก่อน ปวดหัว
ใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่ม